สำหรับกระแสในโลกออนไลน์ที่มีต่อกรณีสารวัตรยิงสุนัขตายหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งนะครับ
ฝ่ายของคนที่รักสัตว์นั้นก็ออกมาตำหนิการกระทำดังกล่าว
ในขณะที่ฝ่ายอื่นๆนั้นก็มองว่าเรื่องนี้จริงๆก็น่าเห็นใจอยู่เหมือนกัน
เนื่องจากว่าสารวัตรนั้นทำไปก็เพื่อต้องการที่จะปกป้องตัวเองและคนรักจากสุนัขรุมกัดนะครับ
อย่างเช่นสมาชิก เฟซบุ๊ก ที่ชื่ออภิเศษดวงดีเด่นครับโพสต์แสดงความคิดเห็นว่า
ดูข่าวตำรวจยิงสุนัขแล้วน่าเห็นใจ สุนัขพวกนี้เป็นสุนัขจรจัดดุและกัดคน
พอกทมมาจับก็จะมีคนสงสารพาไปซ่อนบ้างให้อาหารมันบ้าง
แต่ไม่เคยรับผิดชอบเวลามันกัดคน
คำถามคือสุนัขจรจัดพวกนี้อันตราย
ทำไมหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่มาจัดการให้เรียบร้อย
จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอีกนะครับ
ด้านสมาชิก เฟซบุ๊กอีกรายหนึ่งก็โพสต์ข้อความเชิงประชดประชันครับ
เล่าเป็นเหตุการณ์สมมุติว่าถ้าสุนัขไม่มีเจ้าของมากัดลูก
พ่อเอาปืนยิงสุนัขตำรวจจับพ่อข้อหาทำร้ายสัตว์
องค์กรรักสัตว์ร่วมเอาผิดพ่อแล้วสุนัขมีความผิดไหม
เราจะฟ้องสุนัขกับใครได้ครับ
เครือข่ายประชาชนต่อต้านสุนัขข้ามชาติ
ผู้ร้องเรียนให้เกิดการตรวจสอบเรื่องนี้ก็โพสต์รายงานความคืบหน้าครับ
รวมถึงขอบคุณเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงคดีที่เกิดขึ้นนี้จำนวนมากนะครับ
โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก รายหนึ่งที่อ้างว่าเป็นผู้อยู่อาศัยในแฟลตตำรวจลาดยาว
โพสต์ว่า สารวัตรอ้างว่าสุนัข ยี่สิบ ตัวจะเข้ามาทำร้ายภรรยานั้นไม่ใช่เรื่องจริง
สุนัขที่นี่ยังไม่เคยกัดคนมีแต่กัดกันเองเต็มที่ก็แค่เห่าคนแปลกหน้า
แล้วสารวัตรอาศัยอยู่ที่นั่นคิดว่ามันจะกัดไหมคะ
นี่คือบางช่วงบางตอนของการโพสต์ข้อความทาง เฟซบุ๊ก นะครับ
อย่างไรก็ตามแฟนเพจ เฟซบุ๊กรักหมาจังได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่า
ฝากถึงคนรักสัตว์ช่วยทำหน้าที่แทนพวกหนูด้วย
ถึงหนูจะโดนฆ่าตายไปแล้วสัญญากับหนูนะ
ช่วยกันจับตาดูเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้
ซึ่งคนที่มาแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้ก็สัญญากันนะครับ
ว่าจะช่วยกันสอดส่องดูแลไม่ให้ใครทำร้ายสัตว์อีกครับ